ที่ข่าวที่น่ายินดีกันบ้างนะคะ

ว่าต้องกินเด็กแล้วอายุวัฒนะหรือเปล่านะคะ
ก่อนหน้านี้พี่สุนารีเซ็นไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม

ก็เข้าพิธีวิวาเหมือนกันกับ แฟนสาวรุ่นน้อง
ห่างกันยี่สิบปีคุณผู้ชม

สงสัยจะต้องมีแฟนเด็กบ้างแล้วล่ะค่ะ
ทำเอาบรรยากาศบริเวณสวนหลวงรเก้า
อบอวนไปด้วยความโรแมนติกของคู่รักป้ายแดง
ระหว่างนงธนงศักดิ์นักแสดงรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบห้า ปี
และติ๊กชนทิชาหวานใจรุ่นน้องวัย สามสิบห้า ปี
ควงคู่เข้าพิธีแต่งงานผ่านธีมสุดเก๋
เวดดิ้งรันกีฬาสุดโปรดของฝ่ายชาย
โดยบรรยากาศแห่ขันหมากก็เป็นไปอย่างคึกคัก
สินสอดทองมั่นถูกเนรมิตให้เป็นอุปกรณ์กีฬา
คอนเซ็ปต์ของงาน มีกลุ่มแตรวงขบวนรำกลองยาว

รวมถึงยังได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติ
ขวัญจิตศรีประจันทร์มาร้องรำตัดสร้างสีสันให้อีกด้วย

นอกจากจะมีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายแล้วก็

มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น
โดยคู่รักป้ายแดงเผยว่าตั้งใจจัดงานแต่งงานผ่านงานวิ่ง
เนื่องจากชื่นชอบกีฬานี้และเห็นประโยชน์จากการหันมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง

พิธีแต่งงานวันนี้นักแสดงรุ่นใหญ่ตั้งใจจัดขึ้นเพื่อพ่อแม่ของฝ่ายหญิงเชื่อว่าถ้าพ่อแม่มีความสุขลูกสาวก็คงมีความสุขไม่แพ้กันค่ะ ปีที่แล้วก็ไปขอแต่งงานกันบนบนเวทีงานวิ่ง
ซึ่งตรงนั้นเราใช้คำว่าวิ่งเปลี่ยนชีวิต
มันก็เปลี่ยนชีวิตไงแล้วเราก็ขอเขาแต่งงาน
จริงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีชีวิตอยู่ของเราแหละ
ในขณะเดียวกันการมีชีวิตอยู่ของเราสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ

ไม่เคยอย่างครั้งหนึ่งที่โดนไฟฟ้าแรงสูงดูด

ลองคิดถึงวันหนึ่งที่มือเราใช้ไม่ได้หรือเราเดินไม่ได้เนี่ย
เราไม่อยากต้องการเลยนะเราอยากกลับไปเดินได้เหมือนเดิม
จริงประทับใจมากไม่คิดว่าชีวิตผู้หญิงคนนึง
แต่แบบสามารถมีงานที่มันพิเศษมาก
มันไม่ใช่แค่งานแต่งงานแต่ว่ามันเป็นความตั้งใจของพี่นง
ที่อยากให้ทุกอย่างออกมาแบบให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะ
วันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุข
การแต่งงานวันนี้มันเป็นไม่ใช่เรื่องของการแต่งงาน
มันเป็นเรื่องของการทำให้พ่อแม่เขามีความสุข

ก็เชื่อว่าพ่อแม่เขาไม่ได้จะบอกไงให้มันชัดเจนนะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราทำให้พ่อแม่เขามีความสุข

เช่นเดียวกับคุณแม่หน้าเด็กวัยสามสิบเก้าปีนุ๊กสุธิดา
ที่เข้าพิธีวิวากับเจ้าบ่าวชาวมาเลเซีย

มูฮัมหมัดฮากีมบินอาซาฮา
ซึ่งจัดพิธีอย่างอบอุ่นที่รัฐปาลิสประเทศมาเลเซีย
โดยมีครอบครัวลูกชายทั้งสองของนุ๊กสุธิดา
และเพื่อนสนิทอย่างโก้ธีรศักดิ์เป๊บนพสิทธิ์
และแขกจากเมืองไทยราว ห้าสิบ คน
เดินทางไปร่วมแสดงความยินดี
และในวันสำคัญนี้ยังได้รับพระเมตตาจากพระราชินีแห่งรัฐปาลิส
เสด็จมาร่วมอวยพรคู่บ่าวสาวด้วย
อกจากนั้นเพื่อนในวงการที่ไม่ได้ไปร่วมพิธี
ก็พร้อมใจส่งคำโวยพรผ่านอินสตาแกรม
ทั้งโดมปกรณ์ลำ ดังพันกร โอภักจีรา ตั๊กบริบูรณ์ มะนาวสอนศิลป์และอีกมากมาย

หนุ่มฮากีมก็จะย้ายบ้านมาใช้ชีวิตกับภรรยาคนสวยที่เมืองไทยด้วย
Jangan kau pergi dari ซึ้งฟินมโน
คือชวนฝันทุกคู่เลย
ถ้าคุณจะแต่งงานคิดธีมไว้เลยนะให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองอยากจะจัดแบบไหนอะ

เพราะฉะนั้นนะคะแขกที่มาร่วมงานไม่ต้องใส่ซองดิฉันไม่ต้องการเงินค่ะ
ให้ฮิ้วปิ่นโตกันมาพร้อมกับข้าวคนละหนึ่งอย่าง

ประหยัดงบไปอีกเก็บเงินไปสร้างครอบครัว